คุณผู้ชมคะมาดูอีกหนึ่งประเด็นดราม่าในโลกโซเชียลมีเดีย
คือลูกชายเขาก็มีการโพสต์
คือเขาก็โพสต์ใจด้วยความโกรธนะนะ
เนื่องจากที่โรงพยาบาลที่จังหวัดนครราชศรีมา
เขาบอกว่าทำงานช่วยพ่อเสียชีวิตศพอยู่ที่โรงพยาบาล
แต่ว่าทำไมโรงพยาบาลถึงไม่ดูแลไม่เก็บรักษาศพพ่อให้ดี
ไม่เอาเข้าห้องเย็นไม่ฉีดฟอร์มาลีน

ตอนที่ลูกชายเขาไปเจอสภาพศพพ่ออีกครั้งหนึ่งเนี่ยคือขึ้นอืดแล้ว
แล้วก็แมลงวันตอมเต็มไปหมดเลยนะฮะ
เรื่องนี้ก็มีการร้องเรียนว่าทำไมโรงพยาบาลถึงปล่อยศพพ่อเขาไว้แบบนี้
คือตัวลูกแล้วก็ทางญาติญาติเนี่ย
ทำเรื่องทำเอกสารตั้งแต่ที่โรงพักจะมารับศพที่โรงพยาบาล
ตั้งแต่ช่วงเย็นมาถึงหกโมงเย็น
ก็ต้องไปทำเอกสารเพิ่มเติมอีกกว่าจะกลับมาโรงพยาบาลอีกครั้งประมาณสองทุ่ม

เขาบอกว่าปิดไม่ให้รับศพไปตั้งแต่หกโมงเย็น
แต่ถ้าเราเป็นญาติหรือเป็นลูก
เราก็จะรู้สึกว่าโอเคงั้นโรงพยาบาลก็คงเก็บศพพ่อของเราไว้อย่างดี
แช่ห้องเย็นคงฉีดฟอร์มาลีนให้เรียบร้อย
ไม่ใช่ปล่อยทิ้งไว้แบบที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้
แล้วที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเขาเอาภาพนี้ไปโพสต์ในโลกโซเชียลมีเดีย
เขาก็บอกเลยนะบอกว่าโกรธโรงพยาบาลมาก
ที่บอกว่าโกรธโรงพยาบาลมากเนี่ยคือห้ามเอาศพออกหลังหกโมงเย็น

ทุกสิ่งทุกอย่างการตัดสินใจส่วนตัวของผู้บริหารองค์กร
มันควรจะมีไหมให้มารับศพตอนเช้าฟอร์มาลีนก็ไม่ฉีดให้
แต่พักศพพ่อเราเอาไว้ช่วยแบบนี้
ไม่มีห้องเย็นไม่มีอะไรถนอมศพพ่อเราเลย
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม
คือพ่อของเขาก็คือนายชายชาญด้วงมะดันอายุสี่สิบเก้าปี
มีอาการหน้ามืดแล้วก็ล้มเสียชีวิตที่บ้าน
ช่วงเวลาบ่ายของวันที่ยี่สิบหกพฤษภาคม
ซึ่งที่บ้านไม่มีใครติดใจการเสียชีวิตนะ
แต่ได้แจ้งลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพคอนบุรี

พร้อมกับแจ้งว่าให้นำศพไปส่งชนะสูตร

ตัวลูกชายพร้อมญาติจึงรีบพากันนำร่างของคุณพ่อ
ไปส่งที่โรงพยาบาลคอนบุรี
ทีนี้พอช่วงเย็นนะคะโรงพยาบาลคอนบุรีที่โคราชเนี่ยนะ
เขาก็ติดต่อมาบอกว่าให้ญาติมารับศพหน่อย

กว่าจะเดินทางไปถึงคุณผู้ชมมันก็ต้องใช้เวลา
แล้วไปถึงก็เกือบหกโมงเย็นแล้ว
แล้วทีนี้ไม่ใช่ไปถึงแล้วก็รับศพได้เลยนะ
ลูกชายเขาบอกว่าผมเนี่ยจะต้องย้อนกลับไปโรงพัก
เอาเอกสารยืนยันว่าไม่ติดใจการเสียชีวิตของพ่อ

ไม่เห็นมีใครแจ้งเรื่องระเบียบการรับศพให้ทราบเลย

ทีนี้ก็นึกว่ามาถึงโรงพยาบาลจะรับศพได้เลย

คือกว่าจะกลับมามารับศพได้
ดำเนินการเรื่องเอกสารเสร็จเนี่ยนะสองทุ่มคุณผู้ชม

เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าไม่ทันแล้วค่ะหมดเวลาแล้วค่ะ

ซึ่งที่ลูกชายเขาบอกเนี่ยบอกทำไมต้องเอาพ่อเรามาทรมาน
จริงถ้าเกิดปล่อยให้พ่อเรากลับตั้งแต่เมื่อคืน

เพราะว่าเมื่อลูกชายมาถึงตอนเช้า
สภาพศพของพ่อที่เจอคือร่างของพ่อไม่ได้ถูกเก็บไว้ในโรงเย็น

ดิฉันอยากให้คุณผู้ชมทุกคนฟังเสียงลูกชายค่ะ ครับ

ทำใจได้คุณนะเห็นศพของญาติเราถูกทิ้งไว้แบบนั้นนะครับแล้ว เขาเล่าฟังบอกว่าร่างพ่อบวมอืดเขาก็ต้องญาติญาตินะก็ต้องมาอุ้มศพพ่อเนี่ยใส่ถุงซิปล็อก แล้วก็บรรจุลงโลงเองแล้วพากลับมาบำเพ็ญกุศลที่วัดบุว่าที่ตำบลสะว่านพระยาอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครค่ะ อืม ราชสีมา ซึ่งเหตุผลที่เขาโพสต์ข้อความ ค่ะ
แล้วก็ภาพลงในโซเชียลเนี่ยเขาต้องต้องการที่จะรู้เพียงว่า เห็นใจและเข้าใจความรู้สึก
ของญาติผู้เสียชีวิตกันบ้างหรือไม่
และทางโรงพยาบาลคอมบุรีจะออกมารับผิดชอบในเรื่องนี้อย่างไร

กระแสในโลกโซเชียลมันก็ตีไปทางโรงพยาบาลไง
ว่าทำไมอะทำไมโรงพยาบาลถึงทำแบบนี้ แต่ว่าผอโรงพยาบาลเขาก็ชี้แจงแล้วด้วยใช่ไหมคะ ใช่ฮะผอโรงพยาบาลออกมาชี้แจงล่าสุดว่ายังไงครับคุณ คือเขาบอกบอกว่านายแพทย์พัฒนาเบ้าสาธรเนี่ยนะคะ จริง ๆ แล้วเนี่ยโรงพยาบาล
ไม่ได้มีกฎที่ว่าห้ามไม่ให้ญาตินำศพออกจากโรงพยาบาลหลังหกโมงเย็นนะ

อันนี้ผอบอกนะคะ คือถ้าเกิดว่าญาตินำหลักฐานต่าง
แสดงกับเจ้าหน้าที่ถูกต้องครบถ้วนเนี่ย
ก็เอาศพออกจากโรงพยาบาลได้ตลอดเวลา
คือจะมาช้าสองทุ่มก็เอาออกได้
เที่ยงคืนก็เอาออกได้ตีหนึ่งตีสองเอาออกได้หมดเหรอ?
ใช่ส่วนกรณีที่ไม่ได้เก็บศพในห้องเย็นเนี่ย
พอบอกว่าโรงพยาบาลไม่มีห้องเย็นในการเก็บศพจริง
โรงพยาบาลก็บอกว่าเรื่องของงบประมาณ
เรื่องของอะไรต่างการบริหารจัดการมันมีปัญหาอยู่
ใช่ค่ะแล้วก็โรงพยาบาลก็ชี้แจงด้วยนะ
บอกว่าที่ผ่านมาสมมุติว่าถ้าเกิดจำเป็นต้องเก็บศพ
ทางโรงพยาบาลคอนบุรีก็จะส่งศพไปเก็บ
ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาซึ่งมีความพร้อมมากกว่า
ทีนี้นักข่าวเขาก็ถามค่ะว่าอ้าวแล้วทำไมเจ้าหน้าที่ถึงชี้แจง
ทางญาติคนตายมาแบบนี้ล่ะว่าหลังหกโมงเย็นห้ามเอาศพออก
ผอก็บอกว่าอันนี้เจ้าหน้าที่อาจจะไม่ได้ชัดเจนในระเบียบปฏิบัติ

เอาจริงคุณสืบสกุลเรื่องแบบนี้คือ
มันเป็นเรื่องของการสื่อสารที่ต้องให้คนในองค์กรทุกคน

ใช่ครับแล้วก็เป็นเรื่องของจิตใจ
เราที่ต้องคำนึงถึงจิตใจของญาติผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
ทางผอก็ยอมรับความผิดพลาด
แล้วก็จะแก้ไขพร้อมกับจะทำความเข้าใจกับทางเจ้าหน้าที่ต่อไปนะคะ
เรื่องนี้นะครับทางนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ก็คือนายแพทย์นรินรัฐพิชยคามิน
บอกว่าได้ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง

พร้อมกับให้โรงพยาบาลคอนบุรีเจ้าของพื้นที่เกิดเหตุ
รายงานผลการตรวจสอบให้ทราบโดยเร็ว
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการประชุมสอบข้อเท็จจริงอยู่
ส่วนมาตรการเร่งรัดเยียวยาญาติผู้เสียชีวิตและข้อเท็จจริงต่าง
จะนำมารายงานให้สื่อมวลชน
ได้ทราบถึงผลการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทีนี้เราฟังทางฝากฝั่งโรงพยาบาลแล้ว
ฟังทางฝากฝั่งสาธารณสุขจังหวัดถึงเรื่องของการดำเนินการแล้ว
ก็กลับมามาถามลูกชายของคนตายอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก็คือเจ้าของโพสต์นายจิรวัตรเนี่ยค่ะ
เขาโพสต์ข้อความเพิ่มเติมบอกว่าเอาจริงนะ
ผมก็ไม่ได้มีเจตนาจะเรียกร้องอะไรจากโรงพยาบาล
ไม่ได้อยากได้ค่าชดเชยอะไรเลย
แต่สิ่งที่ผมต้องการเนี่ยผมต้องการคำตอบว่า
ทำไมถึงปล่อยให้พ่อของผมต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนั้น
และผมขอได้ไหมให้เคสของพ่อผมเป็นกรณีศึกษา

ระหนักถึงชีวิตคนทุกฐานะในสังคมให้เท่าเทียมกัน
ถ้าเกิดจะชดใช้ขอให้ชดใช้
ด้วยการสร้างห้องเย็นไว้ในโรงพยาบาลได้ไหมครับ

ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะครับ
เป็นใครใครก็ทำใจไม่ได้เหมือนกันนะครับ